ยังไม่หยุดสำหรับคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์คราวนี้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลย
แฉว่าธุรกิจจีนสีเทาในตอนนี้เข้ามาฮุบผลประโยชน์ของชาติแล้ว
คือตอกย้ำประเด็นนี้นะครับแล้วก็พาดพิงไปถึงอดีตตำรวจชื่อดัง
ที่ออกมาตีโพยตีพายอยู่ในขณะนี้ที่คุณชูวิทย์บอกนะ
ครับบอกว่าคนนั้นเนี่ยคนนั้นเสียผลประโยชน์ครับ
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตครับ จะแถลงฮะแถลงถึงกลุ่มธุรกิจชาวจีนสีเทา
ระบุว่ารู้จักกับห้าเสือมาเฟียที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาดี
มองว่าเขาเสียผลประโยชน์จึงมากล่าวหาว่าเขาเนี่ยทำธุรกิจผิดกฎหมาย
โดยนำคลิปของผู้ใช้บริการในสถานบันเทิงของโรงแรมของคุณชูวิทย์เนี่ย
แต่ต่อมาตำรวจมาตรวจสอบก็ไม่เจอสิ่งผิดกฎหมาย
ยืนยันว่าถ้าทำผิดจริงเจ้าหน้าที่รัฐจะมาจัดการไม่ใช่นายสันทนะ
และสำหรับประวัติของนายสันทนาต้องถามตำรวจเขาบอกรู้กันดี
ขณะเขาทำธุรกิจอาบอบนวดนายสันทนะเป็นเพียง ตำรวจเด็กครับคุณชูวิทย์ใช้คำนี้ฮะ เป็นตำรวจที่โดนไล่ออกราชการเป็นตำรวจที่ตำรวจด้วยกันไม่เอาถาม
ง่ายๆว่าพวกเดียวกันยังไม่เอาถ้าคุณรู้จัก นายเดวิดที่ผมบอกคุณจีนที่ผมบอก ผมไม่ใช่เป็นคนจับนู่นตำรวจรองผบตรสองคนเป็นคนจับ และถ้าถามว่าผิดหรือถูก
นายสันทนะไม่ใช่ตำรวจ นายสันทนะเป็นคนที่สูญเสียผลประโยชน์
โอ้โหไม่รู้จะจบยังไงเลยครับแม่ฟัดกันแบบนี้
กลุ่มชาวจีนที่ทำธุรกิจสีเทาห้ากลุ่มที่นายสันทนาอ้างว่ารู้จักนั้น
ได้กระจายการลงทุนอยู่ในหลายประเทศอันนี้ข้อมูลจากคุณชูวิทย์นะ
มีเวียดนามกัมพูชาลาวและประเทศไทยนี่แหละเพื่อฟอกเงินครับ
โดยในเวียดนามและกัมพูชาเช่นศรีหนุวิล นะครับ
ราคาที่ดินสูงมหาศาลเฉพาะบ่อนพนันออนไลน์เดือนเดียวได้กำไร สองพัน ล้านบาทครับ
อีกกลุ่มเป็นชาวจีนใส่สูตรมาปล้น
เป็นกลุ่มบริษัทและโรงงานจีนในประเทศไทยเรียกว่ากลุ่มบริษัทศูนย์เหรียญเหมือนทัวร์ศูนย์เหรียญนั่นแหละ
แล้วก็เป็นผับศูนย์เหรียญที่เปิดเผยไปก่อนหน้านี้ที่ตำรวจเพิ่งปราบไปนะวันก่อนนั้นนะคุณชูวิทย์บอกนะ
กลุ่มนี้เป็นเหมือนเพลี้ยที่เข้ามาสูบทรัพยากรจนแห้ง เมื่อไร้ประโยชน์มันก็จะบินไปที่ที่อื่นครับ ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ครับ